เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมให้
อุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้า
ทำให้เด็กชายวัยสี่ขวบกระเด็นออกมานอกรถบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
คนขับรถที่เป็นแฟนของแม่ของเด็กเป็นแฟนใหม่ของแม่เด็กเนี่ยนะฮะ
แม่เด็กก็บาดเจ็บอ่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็
เด็กใช้มือมาดึงพวงมาลัยตอนนั้นเขาจับพวงมาลัยมือเดียว
รถก็เลยเสียหลักพุ่งไปที่เกาะกลางถนนแล้วชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็เนี่ยฮะก็ทำให้เด็กกระเด็นออกมานอกรถบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
คนขับรถชื่อนายปริวัติอนุสุวรรณนะฮะ คนนี้ฮะอายุยี่สิบกว่า
เมื่อวานตอนเกิดเหตุเนี่ยเดี๋ยวท่านฟังหน่อย
ที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เมืองกันระหว่างเดินทางกลับเขามีปากเสียงกับฝ่ายหญิง ที่เป็นแฟนของเขาแล้วตอนนั้นเขามาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถตอนนั้นจับพวงมาลัยข้างเดียวอยู่ แล้วอยู่ดีๆลูกชายของแฟนเนี่ยก็เอื้อมมือมาดึงพวงมาลัยรถเขา ทำให้เสียหลักนะฮะก็ไปชน ค่ะ อืม อืม
เด็กก็กระเด็นออกนอกรถไป โอ้โหเมื่อวานเนี่ยแม่ของเด็กยังเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่แม่ก็พอจะให้ข้อมูลได้ ก็มีคุณตาใช่คุณตาของเด็กอ่า
พ่อของนางสาวธิตาพรที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
แล้วก็มาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าลูกสาวเขาบอกว่าไม่ใช่เลยนะ
ค่ะ นายปริวัติไปให้ข้อมูลแบบนี้ได้ยังไง อืมไปโทษเด็กได้ยังไง
ลูกเขาไม่ได้ไม่ได้ไปดึงพวงมาลัยอะไรเลยและวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวธิตาพรอาการดีขึ้นและออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุแล้วนะฮะ
นี่ครับเราได้รับอนุญาตจากทางโรงพยาบาลจากทางครอบครัวแล้วก็ตัวคนเจ็บแล้วนะครับ
นางสาวธิตาพรบอกว่าขอชี้แจงหน่อยวันเกิดเหตุเนี่ย
ตอนนั้นกำลังเดินทางกลับจากไปทำบุญกันแล้วมีปากเสียงกับนายปริวัติบนรถนั่นแหละ
เพราะนายปริวัติไม่ยอมขับรถพาไปส่งบ้าน หลังจากนั้นนายปริวัติขับรถด้วยความเร็ว
ขับแบบสายไปสายมาเพื่อจะขู่ให้เธอกลัว แล้วก็พูดไปด้วยนะโมโหไปด้วย
จนมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถบรรทุกจอดอยู่ทางฝั่งซ้ายนายปริวัติหักหลบจนเสียหลัก
นี่ฮะวงจรปิด เจ้าหน้าที่เขาไปได้วงจรปิดมาแล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอดูนะฮะ
รถบรรทุกจอดฝั่งซ้ายนี่ ตู้มซัดตู้มไปเลยอะ ฮะ
คือตัวเองก็มัวแต่ถกเถียงกับเขา แล้วไม่เห็นว่ารถบรรทุกเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย
พอหักหลบปุ๊บซัดเสาไฟฟ้า แล้วเด็กกระเด็นออกมานอกรถ ใช่
บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตตัวเองเนี่ยเจ็บเล็กน้อย
แต่ว่าแฟนสาวแม่ของเด็กเนี่ยก็เจ็บหนักเนี่ยฮะยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ซึ่งนางสาวธิตาพรบอกว่าที่นายปริวัติอ้างว่าลูกชายวัยสี่ขวบของเธอ
จังหวะที่เนี้ยก่อนจะชนเนี่ย ไปดึงพวงมาลัยของรถไม่เป็นความจริงเลยนะฮะ
นายปริวัติคงจะกลัวความผิด ก็เลยพูดไปแบบนั้นแล้วก็มาโทษลูกชายของเธอ
รถสิบล้อมาจอดอยู่ซ้ายมือแล้วคือด้วยความที่ไม่คุยกัน
โกรธเขาก็เลยขี่แบบขี่แบบ
ซ้ายมั่งขวามั่ง ปาดไปปาดมา
จี้ตูดคันหน้า แล้วก็เบรก เพื่อที่จะให้หนูกลัว จะได้พูดกับเขา
แล้วก็พอมาจุดเกิดเหตุอะสิบล้อมันจอดจอดเฉยๆอยู่ซ้ายมือ
แล้วเขาจี้ไปที่ตูดมัน หนูก็เลยร้องมา
เพราะว่ามันจะชนแล้ว
เขาคงตกใจเสียงหนูก็เลยหักไปทางขวา
ไปชนฟุตบาท พอชนฟุตบาทเสร็จ
มันไปชนเสาไฟฟ้า ลูกอยู่ในอกตลอด
ลูกไม่เคยดึงพวงมาลัยเพราะว่าลูกหลับอยู่ในอก นี่ฮะ

อยากจะให้นายปริวัติได้ยินจริง
แม่เขาบอกว่าลูกเขาหลับอยู่ที่อก

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายอยุธยาอ่างทองนะฮะ

นายปริวัติไปพูดว่าเด็กมาดึงพวงมาลัยผม
ส่วนวันนี้นะครับศพของเด็กนะฮะ
ญาติได้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดเกรด
ตะมนต์สายทองอำเภอป่าโมกที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
วันนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองนะครับ
ซึ่งญาติญาติทุกคนบอกว่าโอ้โห รับไม่ได้กับคำพูดของนายปริวัติคนขับรถ
พี่สาวของนางสาวธิตาพรนะฮะบอกว่า
อยากให้นายปฏิวัติยืดอกยอมรับความจริงแบบลูกผู้ชาย
ตัวเองเป็นฝ่ายผิดก็ต้องยอมรับผิด
ไม่ใช่ไปโยนความผิดให้เด็กสี่ขวบซึ่งก็เสียชีวิตแล้ว
ยัดเยียดความผิดให้กับเด็กที่ตายไปแล้วได้ยังไง
และตั้งแต่เกิดเหตุจนมาถึงวันนี้
ครอบครัวฝั่งนายปริวัติไม่เคยเข้ามาที่งานศพ
มาถามมาถ่ายมาขอมาแสดงการช่วยเหลืออะไรเลย
ไม่มีมาแม้แต่คนเดียว นะอย่าว่าแต่ตัวนายปริวัติเลย ค่ะ
แม้แต่ครอบครัวแม้แต่คนเดียวก็ไม่เคยมา
นอกจากนี้ นายปริวัตินี่ญาติของฝั่งของนางสาวธิตาพรแม่เด็กบอกนะ
นายปริวัติยังพยายามบุกไปโรงพยาบาลไปข่มขู่นางสาวถิตาพรนะ
เพื่อไม่ให้เอาเรื่องเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
คุณขับเลยไปทำไมในเมื่อคนจะลงบ้านอะ เนี่ยแล้วเด็กมันต้องมาตายอะ
แล้วพอตายเสร็จคุณมาใส่ร้ายเด็กว่าเด็กไปแย่งพวงมาลัย
เด็กก็ไปดูไปดูไปดูรูปก็ได้เด็กมันกี่ขวบแล้วมันจะมีแรงไปแย่งไหม
อีกอย่างหนึ่งถามแม่เขาบอกว่าไม่มีเลยมันหลับมาขาอกเลย
มันจะไปแย่งได้ยังไงคุณทำคุณทำไมคุณไม่รับทำไมไม่ขอโทษสักคำอะ
หนึ่งคุณไม่มีคำว่าขอโทษ แล้วคุณก็ยังมีพฤติกรรมวนเวียนขึ้นไปอะ
ไปหาน้องสาวอะขึ้นไปทำอะไรอะไปไปถามเหมือนทำนองคมคู่อะ
นี่ฮะรถคันเกิดเหตุก็มากันแค่สามคน
ซึ่งน้องเด็กชายวัยสี่ขวบก็เสียชีวิตไปแล้ว
เท่ากับว่านายปริวัติคนขับรถกับนางสาวธิดาพรที่นั่งมาด้วยเป็นแม่ของเด็กแล้วก็บาดเจ็บ
พูดไม่ตรงกันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่พูดไม่จริง
ท่านผู้ชมเชื่อใครนะฮะเราก็พยายามติดต่อไปทางฝั่งนายปริวัติวันนี้
เพื่อจะถามย้ำนะฮะว่าตกลงแล้วเออข้อมูลที่คุณให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เนี่ย
ตกลงมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณยืนยันว่าเด็กไปดึงพวงมาลัยของคุณจริงใช่ไหม
แต่ว่าวันนี้ติดต่อไม่ได้นะฮะทางญาติญาติของนายปริวัติ
ก็ไม่ขอเปิดเผยข้อมูลอะไรทั้งสิ้น

ต้องการคุยกับทางนางสาวธิธาพร
แล้วก็ญาติของนางสาวถิตาพรเท่านั้น